ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดกับรถคันนี้นะครับ
แล้วก็คนที่นั่งอยู่ในรถสามคนตกอกตกใจ
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่ทำไมถึงกระโดดมาเกาะท้ายรถ
เกาะอยู่แบบนี้พูดจาไม่รู้เรื่อง

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาถ่ายไว้ได้นะครับ
เขาไปเปิดประตู

แจ้งตำรวจดีไหมคะ แจ้งเลยครับแจ้งเลย
ถ้าคุณเป็นคนในรถคุณทำอย่างไร ดี นะฮะ เออ แจ้ง ตำรวจแหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าปากซอยวัดนาน้อย

เจ้าของคลิปเอาคลิปมาลงแล้วก็โพสต์เล่าเรื่อง

จอดรถรอพี่อยู่หน้าปากซอยวัดนาน้อย
อยู่มีคนพยายามมาเปิดรถเราและเคาะกระจก
แต่ดีที่เราอยู่ในรถแล้วก็ล็อกรถเอาไว้
มันพยายามขึ้นรถพวกเราก็เลยต้องขับ

ทีนี้มันก็เลยกระโดดเกาะหลังรถอยู่อย่างนั้นเลย
โชคดีที่มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเอาไว้ได้นะครับ
โดยเหตุการณ์หลังจากคลิปที่เราให้ดูไปตอนต้นเนี่ย
คือคลิปนี้ นะฮะ เจ้าของคลิปเนี่ยนะครับก็โทรแจ้งหนึ่งเก้า
โทรแจ้งตำรวจนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
มาจับตัวผู้ชายคนที่เกาะรถคันนี้ไป
แล้วก็ทุกคนในรถที่มีอยู่สามคนก็ปลอดภัยโล่งใจ
แต่ก็ยังสงสัยอยู่ผู้ชายคนนี้เกาะรถของพวกเธอทำไม
นะครับหลายคนเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกหวาดกลัวตามไปด้วยนะนะครับ
แล้วก็บอกว่ายังโชคดีนะที่คนในรถล็อกรถเอาไว้

ไม่รู้มันจะทำอะไรคนในรถบ้างนะฮะ
เรื่องนี้สำคัญมากแล้วก็อยากจะให้นำมาย้ำเตือน
ให้เป็นอุทาหรณ์แก่ประชาชนทุกคนด้วยนะครับ
เวลาขึ้นไปนั่งอยู่บนรถแล้ว
เมื่อท่านปิดประตูรถปั๊บท่านกดล็อกประตูทุกครั้งเลย
ว่าท่านจะแค่จอดรอใครแป๊บเดียวก็ตาม
ก็เอามาเตือนกันนะฮะ